แต่ว่าเรื่องถัดไปไม่แน่ใจว่าจะบาปหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวถึงกับตกใจเมื่อฟิลเตอร์ไปปรากฏที่พระพุทธรูปแบบนี้
ไม่ได้ตั้งใจหลวงพ่อบาปเลย

แหมแต่ว่าคิมิโนโตะมากเลย

คือคนจะบาปไม่ใช่เขานะคงจะเป็นดิฉันเองแล้วมั้งตอนนี้

คือคนที่เล่นโซเชียลมีเดียอย่างไอจีใช่ไหมคะ
หรือติ๊กต๊อกเนี่ยคุณต้องเคยเล่นแน่แหละ

เหมือนกันหนุ่มคนนี้เขาไปเที่ยวไปสักการะสิ่งมงคลที่พุทธอุทยาน

ที่อยู่ที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะเซลฟี่กับพระพุทธรูปองค์ใหญ่หน่อย
ที่เป็นรูปปั้นนี้ด้วย โอ้ตายแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจไงไม่ได้ตั้งใจ
คือไม่ได้ตั้งใจจริงแต่ว่าปกติฟิลเตอร์มันจะจับได้แค่หน้าเดียวไง
แต่อันนี้คือไปจับที่หลวงปู่ด้วย
แสดงว่าบุญญาบารมีของท่านนั้นยิ่งใหญ่มาก เอาไปในทางนั้นซะอีก
ก็อย่างที่น้องใบตองบอกไงมันจะเลือกจับใบหน้าเดียว
ปกติ แต่นี่คือจับทั้งสองใบหน้า
อันนี้เข้าใจได้ว่าทำไมถึงจับหน้าของหลวงปู่ด้วย
เพราะว่าลักษณะใบหน้าเนี่ยใหญ่เหมือนกับหน้ามนุษย์
แต่ถ้าเล็กลงมาหน่อยมันอาจจะไม่จับก็ได้
แต่นี่คือจับคู่แบบนี้เลย
ก็จับสิ ถ้าเป็นหน้าผมมาจับได้ทุกฟิลเตอร์

มีให้จับเออเอาคุณลองเล่นดูสิคุณชนะ

ลองไปดูตัวอย่างไอเดียการโพสต์ไอจีสตอรี่ของท่านนี้คุณ
เจอรี่กราฟี่สามสองสี่สองนะคะ